ก่อนจะออกบ้านเนี่ยมันทำผมนานไหม
ถ้านานแบบนี้วันนี้เรามีวิธีที่จะประหยัดเวลา
มีตัวช่วยด้วยจะเป็นยังไง

เกิดเป็นดาราใครว่าชีวิตมันง่ายกันละคะซิส
ดูอย่างชีจ๊ะจ๋าพิมรตาสิ
บ้านก็อยู่ไกลไหนจะต้องขับรถไปทำงานอีก
โอ้ยอะไรที่ประหยัดเวลาได้ ชีก็ต้องทำ อย่างเช่นทำผม

ด้วยลมธรรมชาติกันไปเลย
อะพูดก็พูดดันเข้าใจนะ
ผมยาวสลวยสวยเกรแบบนี้
กว่าจะออกบ้านที ได้เป่าจนแขนล้า
แต่ถ้าว่าพอถึงกองแล้ว
ผมหนูจะทรงไหนล่ะคะ